แล้วก็เวลาจะไปกินต้องเวฟ

ลูกกรอกแมวคุณผู้ชมฮะ

แม่แมวเนี่ยมันออกลูกมา

แล้วเขาบอกว่ายังมีอยู่ในท้องมันอีกหนึ่งตัว

แล้วเจ้าของก็คือเจ้าของแม่แมวเนี่ย
เขาตัดรกให้ตัวแรกผ่านไป

อันนี้น่าเสียใจมันตายครับ
โอ้โหพอแม่แมวออกลูกมาแล้วเสียชีวิต
มันก็กลายเป็นลูกกรอกแมวเขาว่าอย่างนั้น
เพราะอะไรมันมีรกแมวติดมาด้วย
มันเป็นเรื่องของความเชื่อคุณผู้ชมครับ
แล้วถ้าหากว่าเจ้าของเขาได้พบกับสิ่งนี้
เชื่อว่าจะนำโชคมาให้กับคนที่เลี้ยงดูแมวน้องใบตองคุณชิสา ค่ะ
คือปกติเมื่อมันตกลูกออกมาตามธรรมชาติมัน
แมวมันมักจะกินรกของตัวเอง
ก็ทำให้รกแมวเนี่ยมันกลายเป็นของหายาก
คือมันหาแทบไม่มีบางที
แต่เนี่ยเขาเชื่อว่าลูกกรอกแมวเนี่ยมันเป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์

มากราบไหว้บูชาแล้วจะมีโชคมีลาบ

อันนี้ไม่รู้จริงอ้าวคุณชนะ ทำไมไม่ทา

เอามาเล่าแล้วไม่ถาม
เขาบอกว่าเขาอยากมีความเป็นส่วนตัว
เขาไม่อยากบอกบ้านเลขที่กับใคร
โอเคเดี๋ยวไลน์ไปถามเขาก็ได้